คุณผู้ชมครับข่าวใหญ่ที่คนไทยวันนี้ต้องรู้นะครับ
ในตอนเช้าหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐครับ
มาตรการคุม ยี่สิบแปด จังหวัด สมุทรสาครติดเพิ่ม
ไม่รวมทั้งประเทศ ทะลัก สามร้อยสิบห้า ราย สี่ อังกฤษป่วยเชื้อกลายพันธุ์
นี่เป็นข่าวใหญ่ที่คนไทยที่คุณผู้ชมต้องรู้ในเช้าวันนี้นะครับ
จะได้รู้เท่าทันสถานการณ์
มาดูตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ สามร้อยสิบห้า นะฮะ
โอ้โหน่ากลัวจริง แล้วช่วงบ่ายหลายจังหวัด ครับ
รายงานผลต่อเนื่องยิ่งตรวจยิ่งเจอ
สมุทรสาครมียอดผู้ติดเชื้อสูงถึง ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด รายครับ
อันนี้ช็อกเลยฮะเห็นข้อมูลตอนบ่ายมาโอ้โหห้าร้อยกว่านี่

ราย ห้าร้อย สี่สิบเอ็ดรายที่ ประกาศออกมาเมื่อวานช่วงบ่ายชั่วโมง หลังจากนั้นมา ตลอดอีกทีหนึ่งนะครับ
ของสมุทรสาครห้าร้อยสี่สิบเอ็ดรายยังไม่รวมนะ
ถ้าจะมารวมเนี่ยตัดรวมก็คือวันนี้หกโมงเช้านะคะ
แล้วก็จะไปแถลงยอดตัวเลขทั้งหมดก็คือสิบเอ็ดโมงของวันนี้นะคะ
นี่ แหละมีผู้ ติดเชื้อราย ใหม่ สามร้อย สิบห้ารายครับ แบ่ง จังหวัด ต่างๆที่มี ความ แตกต่างกันไป นะครับ เพราะฉะนั้น

ติดเชื้อในประเทศ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายนะครับ
แรงงานต่างด้าวจากการตรวจเชิงรุกยี่สิบรายครับ
แล้วก็อยู่ในสถานกักกันของรัฐ ยี่สิบเอ็ด ราย
มีผู้ติดเชื้อสะสม เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบสี่ ราย
เสียชีวิตนะครับรวมหกสิบสี่ราย
โดยผู้ติดเชื้อในประเทศนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย
เชื่อมโยงกับจังหวัดสมุทรสาครสองราย
เชื่อมโยงจังหวัดชนบุรีหนึ่งราย
เชื่อมโยงสถานที่เสี่ยงหรือว่าสัมผัสผู้ป่วย สามสิบเจ็ด ราย
และอยู่ระหว่างการสอบสวนโรคอีกสองร้อยสามสิบสี่รายครับ
โดยจังหวัดที่พบผู้ติดเชื้อมีทั้งหมดขณะนี้ ห้าสิบสาม จังหวัดแล้วนะครับ
ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าไปดูจากวันที่สิบแปดธันวาคม
ตอนนี้เนี่ยเป็นเท่าไหร่นะคะห้าสิบกว่าจังหวัดแล้วนะคะ

ทีนี้อย่างที่บอกไปค่ะเฉพาะจังหวัดสมุทรสาครจังหวัดเดียว
ซึ่งเป็นจังหวัดพื้นที่สีแดงไข่แดงเลยเนี่ยนะคะ
นี่ค่ะเมื่อวานนี้ ทางจังหวัดเขามีการแถลงตัวเลขออกมานะคะว่า
พบผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่คือ ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด รายด้วยกัน

ตัวเลขเหล่านี้ก็จะมารวมของวันนี้นะคะ
วันนี้เขาตัดยอดคือหกโมงเช้าของวันนี้
แล้วคุณหมอทวีสินจะไปแถลงคือ สิบเอ็ด โมงนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้แน่นอนแล้วแหละว่าตัวเลขผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่
ก็จะเป็น ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด อัพแน่นอน เพราะไปบวกของจังหวัดอื่นด้วยนะคะ
เนี่ยก็เป็นการค้นหาเชิงลุกก็คือ ห้าร้อย กับ ห้าราย
คนไทย ห้าสิบเจ็ด ราย แล้วก็ต่างด้าว สี่ร้อยสี่สิบแปด ราย
ตรวจพบที่โรงพยาบาล สามสิบหก ราย เป็นคนไทย ยี่สิบเก้า ราย

รวมผู้ป่วยติดเชื้อสะสม สองพันสี่ร้อย กับหนึ่งราย

ทีนี้มันมีประเด็นปัญหาก็คือ
เรื่องของการทำศูนย์ห่วงใหญ่คนสาคร
เรื่องของการตั้งโรงพยาบาลสนาม
คือคนในชุมชนก็ไม่อยากให้ไปตั้งในชุมชนของเขา

ล่าสุดค่ะชาวบ้านรอบมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ

ได้มีการร่วมประชุมกับนายวุฒิพงศ์
สุภวานิชเป็นหัวหน้าสำนักงานจังหวัด
สุดท้ายชาวบ้านยินยอมแล้วนะคะ
ยินยอมให้ตั้งศูนย์ห่วงใยคนสาครในพื้นที่มหาวิทยาลัยราชพัฒน์

วิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตสมุทรสาครนะคะ
จากที่เมื่อก่อนเขาคัดค้านกัน

ต้องทำแล้วฮะคนติดเชื้อเยอะขนาดนี้นะ

นายสุธีทองแย้มนะฮะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี
เมื่อวานแถลงเรื่องของยอดผู้ติดเชื้อโควิด๑๙
วันเดียวพวดขึ้นมาหกสิบแปดราย

เป็นกลุ่มเชื่อมโยงจากบ่อนการพนันแหละครับ
ทำให้ยอดรวมของจังหวัดเนี่ยตอนนี้รวมอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองราย
ในระยะเวลาเพียงหนึ่งสัปดาห์หรือว่าเจ็ดวันเท่านั้น
นับตั้งแต่ ยี่สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมา
ตอนนี้ผู้ติดเชื้อกระจายอยู่ในเก้าอำเภอ
ตอนนี้ยกเว้นอำเภอแก่งหางแมวที่ยังไม่มีผู้ติดเชื้อเห็นไหม

ที่เหลือเป็นเหลืองเป็นส้มและแดง
โดยเฉพาะอำเภอเมืองของจันทบุรีนั้นดักสุดเลยเป็นสีแดง
ตอนนี้เนี่ยทำให้จังหวัดจันทบุรีเนี่ยถูกยกระดับ
กลายเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดใน ยี่สิบแปด จังหวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เพราะว่าตอนแรกผู้ป่วยวันละสิบกว่าคน
วันละสิบกว่าคนเมื่อวานวันเดียวเพิ่มขึ้นหกกว่าเท่าตัว
ถูกต้องนะฮะท่านผู้ว่าก็ย้ำแหละครับว่ายังไม่ได้มีการล็อกดาวน์จังหวัดนะ
แม้จะประกาศเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดอำเภอเมืองเป็นสีแดงแล้วก็ตาม
แรงงานต่างด้าวนะขณะเดียวกันก็ต้องมีการประกาศปิดโรงแรมที่พักทุกประเภทชั่วคราว
เพื่อลดการเดินทางเข้าไปยังจังหวัดด้วยนะครับ
ขยับไปดูระยองหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับ
นายชานะเอี่ยมแสงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ
ในจำนวนนี้สองรายนะครับเป็นพ่อค้าไก่สดชาวไทย
และเป็นพ่อค้าปลาดุกชาวเมียนมา
อยู่ในตลาดแม่แดงกลางเมืองระยองครับ

ดังนั้นลูกค้าที่ไปตลาดช่วงวันที่
ฟังนะฮะ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สอง มกราคม
ท่านเป็นกลุ่มเสี่ยงครับไปตรวจหาเชื้อโดยด่วนครับ
เช่นเดียวกับผู้ที่ไปธนาคารกรุงไทย
ก็ให้เข้าตรวจหาเชื้อเช่นกันนะครับ
ขณะนี้ยอดรวมของระยองนะครับมีผู้ติดเชื้อสามร้อยหกสิบแปดราย
พบมากที่สุดในอำเภอเมืองระยอง
ส่วนที่อำเภอวังจันทร์นั้นยังไม่พบผู้ติดเชื้อนะฮะ
ก็ขอให้ไม่พบผู้ติดเชื้อตลอดไป
จันทบุรีระยองชนบุรีถูกประกาศเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด
เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือสีแดง
อีกหนึ่งจังหวัดของทางซีกตะวันออก
ที่ถูกประกาศให้เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด

เมื่อวานนี้คุณพินโยประกอบผลผู้ว่าราชการจังหวัดตราด
ท่านก็มีการแถลงยอดผู้ป่วยติดเชื้อ
เมื่อวานนี้พบเพิ่มเติมมาอีกสิบสองรายค่ะ
รายเชื่อมโยงกับบ่อนการพนันที่ตำบลแสนตุ้ง

ก็มีทั้งเดินไปเล่นเดินทางไปเล่นเอง
แล้วก็คนที่เดินทางไปเล่นเนี่ยเอาเชื้อมาติดญาติญาตินะคะ

มีผู้ป่วยติดเชื้อแล้ว ยี่สิบสาม รายด้วยกันนะคะ
รายส่วนใหญ่ก็คือ ยี่สิบสอง คนเลย
เชื่อมโยงกับเรื่องของบ่อนค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งรายติดมาจากการไปทำบุญที่บ้าน

คุณไปเล่นที่บ่อนมาแล้วเอาไปเชื้อติดญาติด้วยเนี่ย

ก็รายงานว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่ขึ้นมา หกสิบสอง ราย

ผู้หญิงสามสิบห้าราย

ส่วนยอดรวมสะสมของชนบุรีนะฮะตอนนี้ติดเชื้อสะสมรวมสามร้อยห้าราย
อันนั้นฝั่งตะวันออกเราไปดูภาคกลางกันบ้างนะ
ไปดูภาคกลางกันบ้างครับที่อ่างทองนายขจรเกียรติรักพาณิชมณี
รวมยอดสะสม สามสิบ ราย โดยผู้ติดเชื้อรายใหม่ สิบเจ็ด ราย
เป็นผลมาจากการตรวจเชิงรุกแล้วก็ตรวจพบในโรงพยาบาลหนึ่งราย
ขณะที่เทศบาลเมืองอ่างทองครับนะฮะระดมรถดับเพลิง
ไปฉีดล้างตลาดครับไปฉีดล้างตลาดฉีดล้างใช้น้ำไม่พอ
ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อด้วยนี่แหละครับทำแบบนี้ฮะ
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ครับ
จังหวัดชายนาฏค่ะมีคนนำเชื้อเข้าไปในจังหวัดที่มโนรมคุณนะคะ
คือผู้ว่าราชการจังหวัดชายนาฏคุณสมบูรณสิริเวศ
เมื่อวานนี้ท่านออกมาแถลงนะคะว่าจังหวัดชัยนาธพบผู้ป่วยรายใหม่หนึ่งราย
หนึ่งรายเนี่ยเป็นคนขับแท็กซี่ผู้ชายนะคะอยู่ที่จังหวัดชนบุรีอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
คือมีประวัติรับส่งลูกค้าไปเข้าบ่อนแถวบิ๊กซีพัทยาใต้เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม
แล้วหลังจากนั้นเขาก็ขับรถกลับมาที่ตำบลหางน้ำสาครอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาธ
พร้อมกับภรรยาเมื่อวันที่สามสิบธันวาคมนะคะ
ธันวาคมไปโลตัสที่ชายนาฏแล้วหลังจากนั้นก็ไปตรวจหาเชื้อโควิด
เมื่อวันที่สามมกราคมแล้วก็ผลออกมาคือเป็นโรคโควิดสิบเก้า
ตอนนี้จังหวัดชายนาฏรวมผู้ป่วยติดเชื้อทั้งหมดแปดรายด้วยกัน
ทางจังหวัดตอนนี้มีการสั่งปิดห้างโลตัสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ทันทีที่ทราบข่าวว่าคนที่ป่วยก็คือคนขับรถแท็กซี่
ไปใช้บริการที่นั่นแล้วก็ให้กักตัวพนักงาน
ร้านค้าในห้างต่างด้วยนะคะ
โลตัสชัยนาธใครที่ไปช่วงสักประมาณวันที่ สามสิบ ธันวาคม
ธันวาคมไปซื้อของไงเตรียมฉลองปีใหม่
ท่านก็ไปตรวจซะนะ ครับ

สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสิงห์บุรีครับ
ตรวจคัดกรองเชิงลุกผู้ที่เดินทางไปสนามชนไก่
จากอ่างทองมาเนี่ยนะฮะสี่สิบหกรายแล้วเข้าไปที่สิงห์บุรี
รายแรกเป็นผู้ชายอายุสี่สิบแปดปีครับ
ไปสนามชนไก่ลำท่าแดงของอ่างทอง
อีกรายเป็นผู้ชายเหมือนกันอายุ สามสิบสี่ ปี
ก็ไปสนามชนไก่ที่อ่างทองครับ

เอาไก่ไปชนกับชาวบ้านอีกที่ตำบลบ้านหม้อ

อันนี้ก็เป็นคนติดเชื้อเพิ่มอีกสองรายของสิงห์บุรีนะครับ

สนามชนไก่ไปปิดทำไมมันมีคนไปครับ

ลงน้ำลายเนอะกระเด็นเออ ครับ
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลบบุรี
ประกาศแจ้งให้ประชาชนที่เดินทางไปซุ้มไก่ลูกชิ้นเสียโอ
หลังวัดสิงห์ทองตะบนบางขันหมากอำเภอเมืองลบบุรีครับ
ตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาคมที่ผ่านมาไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ
เพราะท่านก็ถือเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงเหมือนกันนะครับ
ขึ้นเหนือครับผู้ว่าหมูป่า คุณณรงค์ศักดิ์โอสถธนากร
ท่านเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางณขณะนี้ครับแถลงว่า
พบผู้ติดเชื้อรายใหม่สองรายนะครับเป็นชายไทย
ที่เป็นผู้สัมผัสกับผู้ติดเชื้อรายที่หนึ่ง

คือขับรถไปรับผู้ป่วยรายที่หนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็มาที่จังหวัดลำปางทำให้ยอดสะสมตอนนี้อยู่ที่สามรายครับ
ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะตอนนี้เราทราบกันดีว่า
สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยมันน่ากลัวใช่ไหมคะ
แล้วเนี่ยค่ะที่ห้องเช่าตรงนี้แหละเป็นห้องเช่ารายวันนะคะ
ไปพบว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเสียชีวิตทีนี้เนี่ยพอไปตรวจสอบแล้วก็สอบประวัติย้อนหลัง
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ค่ะคุณผู้ชมเขาเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยง
ชนบุรีซึ่งเป็นพื้นที่สีแดงทั้งกรุงเทพมหานคร
ทีนี้ชาวบ้านเขาก็กลัวกันว่าเอ๊ะที่เขาตายแบบปริศนาแบบนี้เนี่ย
เป็นเพราะว่าเขาป่วยเป็นโรคโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
สุดท้ายไปแจ้งเจ้าหน้าที่เห็นไหมคะลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ฉันไม่อยากอ่านเนื้อหาไปแล้วไปบอกสุดท้ายว่าเป็นไม่เป็น
บอกก่อนเลยว่าเป็นหรือเปล่าเพราะว่าท่านจะได้สบายใจนะคะ
ตรวจแล้วไม่พบว่าป่วยเป็นโรคโควิดสิบเก้านะ
ไม่ได้ตายเพราะโรคโควิดสิบเก้านะฮะเพราะฉะนั้นชาวอุบลราชธานี
ตอนนี้ท่านสบายใจได้นะคะนี่ค่ะแต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย
ก็ต้อง สวมใส่ชุดให้มิดชิดนะคะเวลาลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ก็ไม่รู้ว่าคนที่ตายเนี่ยเขาเป็นหรือเปล่ากันไว้ดีกว่าแก้นะคะแย่เดี๋ยวจะแก้ไม่ทัน
นี่แหละค่ะตรงจุดนี้เป็นห้องเช่ารายวันในพื้นที่ตำบลไร่น้อย
อำเภอเมืองอุบลราชธานีนะคะผู้ตายก็คือชื่อว่านายประณีตกาญจนัท
ฐานีอายุห้าสิบสามปีคุณปรานีตเนี่ยเขาเป็นพนักงานบริษัทรถยนต์แห่งหนึ่ง
ในจังหวัดชนบุรีเห็นไหมมาจากพื้นที่สีแดงด้วย
เสียชีวิตสภาพศพก็คือนอนตะแคงขวาสวมเสื้อแขนยาวสีส้ม
กางเกงขายาวสีน้ำเงินไม่พบร่องรอยบาดแผลหรือการต่อสู้ใดค่ะ
ทีนี้ไปสอบถามนางสาวไก่นามสมมุตินะคะเพื่อนของผู้ตายบอกว่า
คุณปรานีตเนี่ยทำงานอยู่ที่จังหวัดชนบุรี เดินทางมาที่จังหวัดอุบลราชธานี ครับ
โดยเครื่องบินเมื่อวันที่สามสิบธันวาคมที่ผ่านมามาพักผ่อน
แล้วก็มีกำหนดการเดินทางกลับก็คือสามมกราคมช่วงเช้าเมื่อวานเนี่ย
นางสาวไก่โทรหาเพื่อที่จะมารับนายประณีตไปสนามบินแต่นายประณีตเนี่ยคือผู้ตายเนี่ย
ก็ไม่รับสายไปเคาะประตูค่ะก็ไม่มีเสียงตอบรับก็เลยบอกให้แม่บ้านของห้องเช่า
เนี่ยนะคะนำกุญแจสำรองเข้ามาเปิดเปิดไขดูหน่อยว่าคุณประณีตเนี่ยทำอะไรอยู่
ทำไมไม่รับโทรศัพท์ทำไมเคาะประตูแล้วก็ไม่มีเสียงตอบรับนะปรากฏว่าคุณประณีตเนี่ยพอเปิดประตูเข้าไป
บอกว่า เขาเนี่ยหมายถึงคุณปราณีตเนี่ยเข้าพักคือมีประวัติการเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงนะคะ
ตำรวจเขาก็เลยประสานเจ้าหน้าที่สอบสวนควบคุมโรคของจังหวัดอุบลราชธานี
ก็ต้องจัดทีมมาตรวจสอบพร้อมกับเก็บเชื้อเพื่อส่งตรวจหา
ว่าคุณประนีตที่เสียชีวิตจากโรคโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
ตามมาตรการควบคุมโรคนะคะ คือไปพบว่าเป็นศพเนี่ยช่วงเช้าถูกไหม
แล้วไปตรวจหาเชื้อปรากฏว่าผลการตรวจออกมาช่วงเย็น
ปรากฏว่า คุณประณีตเนี่ยผู้ตายเนี่ยไม่พบว่าเป็นโรคโควิด สิบเก้า นะคะ
ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยคุณหมอหรือว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
คาดว่าอาจจะเกิดจากโรคประจำตัวหรือว่าพักผ่อนน้อย
แล้วก็ไปดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
ก็ต้องมีการชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งนะคะ
จากนายจ้างที่เป็นคนไทยครับ
แรงงานชาวกัมพูชาคนนี้เดินทางเข้ามาในประเทศไทย
เป็นลูกจ้างของร้านขายปลาหมึกอยู่ที่ตลาดนกฮูกของจังหวัดนนทบุรีครับ
แต่ว่าพอมีการระบาดของโควิดตลาดก็ปิดร้านก็ปิด
แล้วเดิมทีเขาต้องกินนอนในร้านนายจ้างปิดร้านแล้วไม่ติดต่อมาเลย
ไม่ให้เงินเลยอดข้าวมาหลายวันหิวข้าวเหลือเกิน ทำ ยังไงอื้อ ฮือ
นั่งรถมามอบตัวกับตำรวจที่สถานีตำรวจบอกว่าช่วยผมหน่อยเถอะ
ช่วยส่งผมกลับบ้านทีเถอะแล้วเขาก็หิวข้าวมากคุณผู้ชม
เขาก็เป็นคนนะมีชีวิตจิตใจอย่าไปทำกับเขาแบบนี้เลย
โปรดเถอะอันนี้ฝากบอกนายจ้างทุกคนด้วย
หนุ่มกัมพูชาคนนี้ชื่อว่าในวงโสแก่นอายุยี่สิบสองปีครับ
ไปนั่งอยู่ที่บริเวณเสาทงของโรงพักรัฐนาธิเบสจังหวัดนนทบุรี
ตำรวจครับช่วยส่งผมกลับประเทศหน่อยผมหิวข้าวด้วย
นะฮะในวงเขาบอกว่าเดินทางเข้ามาไทยแล้วทำงานเป็นลูกจ้างร้านขายปลาหมึกย่าง
อยู่ที่ตลาดนกฮูกถนนเลี่ยงเมืองนนทบุรีประมาณหนึ่งเดือนแล้ว
เจ้าของร้านก็ให้กินอยู่นอนในร้านเลยครับจนช่วงที่ผ่านมา
การแพร่ระบาดมันเข้าไปที่นนทบุรีครับนายจ้างปิดร้านหยุดกิจการ
แล้วก็ติดต่อนายจ้างไม่ได้เลยเขาอดข้าวอดน้ำมาหลายวัน
สุดท้ายทำยังไงหิวก็หิวกลัวก็กลัวนะฮะตัดสินใจนั่งวินมอเตอร์ไซค์
ให้มาส่งที่โรงพักเพราะอยากกลับบ้านที่กัมพูชา
ตำรวจก็ด้วยความกลัวนะเรื่องของโควิดนะฮะเอาตรวจอุณหภูมิกันก่อน
ปกติดีตัวไม่ร้อนไม่มีไข้อะไรก็เลยประสานครับ
เอารถตำรวจไปส่งที่สถานที่กักตัวของรัฐเพื่อเฝ้าดูอาการก่อนสิบสี่วัน
ถ้าไม่มีอาการไม่ได้เป็นโควิดเอาก็กินข้าวกินน้ำกักตัวกันไป
แล้วก็เดี๋ยวประสานตมส่งตัวกลับประเทศที่กัมพูชาต่อไปนะครับ
อย่าไปทำกับเขาแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะฮะ